ทางด้านนายอัชริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ก็ออกมาพูดค่ะบอกว่า
มีคนอยู่เบื้องหลังกรณีที่นายแผนเนี่ย
ออกไปร้องเรียนตามสื่อต่างตามหน่วยงานต่าง

แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย
แบ่งออกเป็นสามกลุ่มมีใครบ้างเดี๋ยวไปดูนะคะ
โดยนายอัชริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าจะบอกให้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง
การที่นายแผนไปแจ้งความเอาผิด
ในตำรวจใหญ่ก็คือผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
กับผู้บังคับการกองปราบปราม
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
กับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม
โดยใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งโดยมิชอบ
เพื่อแกล้งบุคคลให้ได้รับโทษอันนี้มาตรา สอง
ซึ่งเรื่องนี้นายอัจฉริยะบอกว่า
มีตัวละครอยู่สามกลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่งเลยก็คือกลุ่มคนมีสี
เป็นผู้สนับสนุนให้ฟ้องร้องเพื่อที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของกองปราบ

ส่วนกลุ่มที่สองก็คือนักกฎหมายที่ช่วยดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับคดี
และกลุ่มที่สามก็คือผู้กำกับการแสดงหญิงที่คอยช่วยเหลือในแผน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อถึงเรื่องกรณีที่สภาทนายความ
เหมือนกับออกมารับลูกมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้
หลังจากที่นายแผนเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรม
ซึ่งนายอัชริยะก็บอกถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่า
เป็นเรื่องที่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของสภาทนายความนะคะ